ข่าวนี้ค่ะต้องส่งกำลังใจให้เยอะเลยนะคะ
สำหรับพี่เมฆวินัยไกลบุตรคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอกันมาตลอดนะ
ว่าพี่เมฆเขาพักรักษาตัวจากโรคตุ่มน้ำพองอยู่ที่บ้าน
แล้วก็สามารถลุกขึ้นมาใช้ชีวิตประจำวันได้
จะเห็นนะพาลูกไปเดินเล่นแบบนี้หรือว่าไลฟ์ขายของแบบนี้ค่ะ
เมฆเองตอนนี้ถึงแม้จะไม่ได้สามารถรับงานในวงการได้นะ
เนื่องจากต้องใช้เวลารักษาตัวก่อนพักหลังอาการเนี่ย
อย่างที่เห็นตามข่าวอาการกลับมากำเริบอีกรอบแล้วคุณผู้ชมแต่พี่เม
ก็อยู่บ้านขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของตัวเองนะคะ
ถ้าใครที่ติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของพี่เมฆเนี่ย
จะเห็นเลยว่าพี่เมฆเนี่ยลุกขึ้นมานั่งไลฟ์ขายของด้วยตัวเองทุกวัน

แต่ว่าล่าสุดค่ะได้เห็นภาพของพี่เมฆนั้น
ออกมานอนไลฟ์ขายของแทน
หลายคนอุ้ยสงสัยพี่เมฆจ๋าเป็นอะไรทำไมนอนไลฟ์ขายของแบบนั้น
เมฆเองบอกว่าตอนนี้นั่งไม่ได้แล้ว
เพราะว่าแผลมันกดทับที่เกิดจากการนั่งไลฟ์นานหลายวันค่ะ
ทำให้ผิวหนังบริเวณนั้นมันบางลงและเกิดเป็นแผลอักเสบ
ตอนนี้เลยต้องมานอนไลฟ์แทนแต่ก็ยังสู้นะคะ
ไม่ถอยจริงคนนี้เพราะว่าไม่อยากนอนอยู่เฉยค่ะ
อยากทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวหาเงินเลี้ยงดูลูกเมีย
แถมยังบอกด้วยนะคะว่าปีหน้านะเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้า
กลับมารับงานละครด้วยนะจ๊ะแต่ว่าขอรับแค่เรื่องเดียวเท่านั้นนะคะ

กลางวันที่นอนนี่คือนอนพักนอนตะแคงไม่ให้นั่งไม่ได้เพราะก้นมันเป็นแผล
หนาวเหรอครับหนาวเอ่อต้องคลุมผ้าครับเพราะว่าถ้าแอร์ลงมันจะคันครับ
มันจะคันผิว ทำแผลแป๊บนึงครับ
สู้กันไปครับ ยังไงก็ต้องสู้อะไม่รู้มันไม่ตายก็ต้องสู้เนาะ
ขายได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็ต้องนอนพักนอนแบบนี้อยู่แล้ว
ถ้าผมไม่นอนขายไม่นอนทักไม่นอนแบบนี้ผมก็นอนเฉยๆอยู่แล้ว
วินัยไกรบุตรครับ พระเอกนางนาคบางระจันล่าสุดเล่นอ้ายแดงพระโขนง
ปีหน้าคงคงคงคงมีสิทธิ์ที่จะเล่นได้แล้วละครเล่นหนัง
แต่คงได้ในเรื่องเดียวครับ แล้วก็อีกสี่วันก็ต้องขายของด้วย แล้วก็ อยู่กับครอบครัว นี่แหละคุณผู้ชมค่ะหน้าที่หัวหน้าครอบครัว
ลูกสามมาทำยัง ไงอะต้องกินต้องใช้อะเพราะฉะนั้นชีวิตมันต้องสู้ค่ะระหว่างที่พี่เมฆไลฟ์นะคะแกก็พูดว่าไลฟ์มาตั้งแต่เช้าแล้ว ยังไม่มีออเดอร์เลย ก็มีแต่ก็มีแฟนๆนะเข้ามาส่งกำลังใจให้มากมายค่ะบางคนก็เออโอนเงินเลยเข้ามาค่ะ ค่ะค่ะ อืมค่ะ
ช่วย ก็ไม่ได้ไม่ได้ซื้อของนะแต่โอนเงินเลยนะคะ ให้พี่เมฆก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็บอกว่าจะเอาเป็นค่าขนมลูกๆ ค่าขนมเด็กๆละกันนะคะ อืมอืมอืม ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เมฆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ